ใหม่ให้

วันอังคาร วันอังคาร
วันนี้เรื่องที่พูดกันมาตั้งแต่เช้า

กลางศาลเลยพี่ ครับ ไม่หมายถึงว่าได้ กลางศาล
ไม่ได้ในห้องพิพากษา กำลังจะขึ้นศาล คือตอนออกมาแล้ว
กรณีนี้เป็นผู้ต้องหายาเสพติดสามคนแหกคุกในห้องควบคุมตัว อืม
ภายในศาลจังหวัดพัทยาจังหวัดชนบุรีใช้อาวุธมีดแทงร้อย
ตำรวจเอกธนเมษโพธิพันธ์รองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจ
ภูทรสัตหีบนะฮะซึ่งมันช่วยช่วยราชการศาลจังหวัดพัทยา
เขาจะมีตำรวจที่ควบคุมผู้ต้องหาเนี่ยก็เป็นท่านคนนี้นะเนี่ย
ท่านท่านผู้ผู้กองเนี่ยเข้าที่ชายโครงซ้ายได้รับบาดเจ็บ
ก่อนจะเปิดฉากใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าสี่นัด
แล้วพากันขึ้นรถกระบะหลบหนีไป
ภายในอาคารควบคุมผู้ต้องหาสารจังหวัดพัทยาจังหวัดชนบุรี

เจ้าหน้าที่ก็เร่งไล่ล่าทั้งสามคน

ความผิดเจอไปหกข้อหาตามที่เสนอข่าวไปนะ

ความคืบหน้าตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยาก็

มีกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี

หลวงยุทธศาสตร์สัตหีบพนมสารคาม
ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ระยองที่นิคมโรจนะบ่อวินศรีราชาชลบุรี
โดยพบจอดอยู่ข้างทางแต่ไม่พบผู้ต้องหาซะแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เรียกวิทยาเวนมาตรวจสอบรอยนิ้วมือ
แล้วก็หลักฐานต่างกล้องวงจรปิดใกล้เคียง
คาดว่าจะเอารถคันนี้นี่นี่คือภาพเคลื่อนไหวนะฮะ

เบื้องต้นก็นำรถคนดังกล่าวมาตรวจสอบชื่อผู้ครอบครอง

พร้อมทั้งตรวจกล้องวงจรปิดว่าผู้ต้องหามากันกี่คน
แล้วเปลี่ยนเป็นรถอะไรที่จะหลบหนีไปเนี่ย

ท่านก็บอกว่าฝากเตือนให้ผู้ต้องหาทั้งสามรายมามอบตัวซะดี

กดดันและจับกลุ่มผู้ต้องหาและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยด่วน

เนื่องจากคนร้ายนี่นี่ภาพนี่สาม คนนี่ เลย วิ่งหนีกันอย่างนี้เลย

หากมีการต่อสู้ขัดขืนประสงค์ถึงชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด

โดยต้องกระทำไปตามหลักยุทธวิธีลำดับการใช้กำลัง
ตลอดจนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำศาล
เพิ่มความเข้มในการปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับคาดโทษหากมีข้อบกพร่องทั้งนี้
ด้วยเช่นกัน ขอความร่วมมือกับญาติและบุคคลใกล้ชิดถึงผู้ต้องหา เกลี้ย กล่อมมาให้มามอบตัวซะ หากผู้ใดพบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสได้ ให้ แจ้งความเป็นจริงอืม

หรือมีข้อมูลนะคะโทรมาเลยที่สายด่วนของศูนย์ปฏิบัติการตำรวจเนี่ย
โทรหนึ่งห้าเก้าเก้า หนึ่งห้าเก้าเก้าเนี่ยนะฮะ
จับแม่นได้ หนึ่งห้าเก้าเก้าหนึ่งห้าเก้าเก้า ยังอะเพิ่งเกิดเมื่อวาน มีด้วยเหรอ จนทุกวันนี้ก็ยังจับไม่ได้
เป็นสามีภรรยากันส่วนอีกคนหนึ่งคนละคดี
คือหนี ด้วยกันไปเลย ยังคะยังฮะง่าย จนณตอนนี้ก็ ยังไม่มีใคร สามารถจับตัวได
ยังไม่เปิดเผยตำรวจอาจจะมีแล้วล่ะที่ตอนเปลี่ยนรถ
การการเปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเขาเปิดมาเท่านี้นะฮะ
ส่วนที่สภ.เมืองพัทยาท่านผู้ชมคะส่งไปได้นะคะข้อมูล
นี่คือศูนย์กลางถ้าสภ.เมืองพัทยาก็ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่
ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะนี่นี่นี่คือเมีย ครับ เป็นเมียเขา ก็คดีคดียา
อุกอาจมากอุกอาจมากแทงตำรวจด้วย เอาปืนมายิงขึ้นฟ้าด้วย ที่แบบว่า
ต่อหน้าคนเลยล่ะแล้วก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรเลย
ตอนนั้นมีปืนอยู่มีใครกล้าวิ่งเข้าไปเลย
พอกุญแจเขาไปเอากุญแจมาฉันหนูเห็นในภาพกล้องวงจรปิดอะ

มันไม่มีใครแบบว่ากลายเป็นแบบแหก
มีดมานี่แสดงว่ามีคนช่วยนะใช่ไหมเพราะมันต้องค้นตัว

นี่ชนบุรีค่ะสารจังหวัดพัทยาจังหวัดชนบุรี
ดูดิตรงปลายด้ามและไกลมากยาวมากไกล ก็แสดงว่าทำผิดใน
พื้นที่ของ ชนบุรี ชลบุรีค่ะคือเขตพัทยา ก็พัทยาไง
คือคือเป็นเป็นพัทยาเนี่ยเป็นเมืองแต่เขาใช้คำว่า
จังหวัด เป็นเขตจังหวัดแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าจังหวัด อืม
ศาลจังหวัดพัทยา วันนั้นไปสัมภาษณ์ใครไม่รู้มีดารา
คุณนูนบอกว่าผมอยู่จังหวัดพัทยา เป็นลม ไม่แต่ เขาบอกว่า เมือง
เป็นเมือง ปกครองแบบกรุงเทพแบบ กรุงเทพกับพัทยา
พิเศษ กรุงเทพ พิเศษ อ้าวแม่มณี ภูเก็ตด้วยใช่ไหม อารมณ์เดียวกัน
วันนี้คนดูไลฟ์เปิดแม่มณีวันนี้เปิดเซฟไปสามเซฟนะฮะ ที่มี
ฟันพิมพ์ฟันปลอม เซฟแรกใช้เวลาเปิดเป็นสิบสิบนาทีพี่รู้
ไหมว่ายอดคนดูไลฟ์สดๆตอนงัดเซฟเท่าไหร่ พี่ว่า เท่าไหร่
เท่าไหร่สิบล้าน ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกเค
หนึ่งร้อยยี่สิบหกก็หนึ่งแสนกว่าคน มันมากกว่าประชากรประเทศ
พอกับพอกับ พอๆกับ ทำไมมันแสนสองหมื่นหกพัน
ละครใกล้ตอนจบของมัทุรสโลกัน ไลฟ์สด เอาง่าย
พีคสุดตอนที่แบบว่าเปิดเซฟแม่มณีเนี่ยคนลุ้นเนี่ย
มาดำนั่งดูวันที่ตัวเองทำงานไปก็นั่งดูไลฟ์ไป
เปิดเสียคนดูหลักแสน คนดู ทั้งทั้งเป็นเวลาทำงานนะ
หลักแสนคนดูตัวเองเนี่ยยังบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อย
ถ่ายรายการขอดูก่อนว่าเปิดมาแล้วจะเจออะไร ยัง นี่แหละ
แรกเซฟแรกเปิดมาเป็นเซฟแบบอุ้ยห่วงจุ้ยอย่างดีเลยนะฮะ
เป็นเซฟแบบประเทศจีนแบบว่าใส่เซฟนี้แล้วจะร่ำจะรวย
เปิดมาอันแรกเจอฟันปลอม เป็นพิมพ์ฟัน เป็นพิมพ์ฟันปลอม
ปลอมกับที่กันชื้น ซองกันชื้นอันใหญ่นะ
อันใหญ่เบอร์เลอร์เลยนะฮะมาเปิดช่วงประมาณบ่าย
สองโมง ประมาณบ่ายสองโมงโอ้โหจะต้องใช้อันนี้ไม่ได้ดู
งัดใช้อะไรเอาคนไปงัดเอาคนไปแบบว่าไปทำอะไร
มากมายเลยเนี่ยฮะ ปรากฏว่าเจออะไรคุณรู้ไหมฮะความว่าง
เปล่า ความว่างเปล่าแต่คนดูอะเหมือนกับลุ้นดูมวยเลยอะ
คนดูสดสดใน มันต้องมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างสิวะ
ไม่น่าจะเป็นแค่ ไม่มีอะไรเลย นะฮะณวันนี้ ดี เอส ไอ ค่ะ
เปิดหมดแล้วคุณเชื่อไหมฮะว่ายอดค่าเสียหาย
ในตอนนี้ทะลุพันล้านแล้วเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้า
สิบล้านยอดยอดเงินที่คนเอาไปถูกเมื่อวานนี้เขาบอก
ว่าประกันตัวแม่มณีแค่สิบกว่าล้านบาทแม่มณีไม่มี
นะ โถแม่มณีไม่มีนะจน คือปรากฏเงินในบัญชีทุกอย่าง
วันนี้ไม่มีอะไรคือนางก็บอกว่านางโดนอายัดทรัพย์ไว้
ทั้งหมดถูกต้องไหมเพื่อติดตามตัวแม่ข่ายซึ่งผู้ที่จะให้
ปากคำแล้วพนักงานสอบสวนเมื่อศาลมีคำสั่งให้คืนทรัพย์
อายัดไว้จะได้รับการเฉลี่ยทรัพย์คืนคือนางก็บอกว่าถ้า
สมมุติศาลเนี่ยมีคำสั่งคืนทรัพย์ปุ๊บทุกคนที่ลงทุนไปจะได้
เฉลี่ยทรัพย์คืนอะ อย่าว่าแต่เด็กดาราเลยณวันนี้ เน็ต
อย่าไปบอกชื่ออะขนเพชรกับไอ้ก๊อตโดนคนละห้าแสน อืม

มีเน็ตไอดอลคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นคนดัง

โดนไปเท่าไหร่รู้ไหมสิบสอง

พี่รู้ไหมว่าเท้าแชร์ตอนนี้อายุน้อยสุด

สิบห้า สิบห้า
เท้าแชร์คือเริ่มเริ่มมาจากแม่มณี

เมื่อวานตำรวจไปตามเท้าแชร์บ้านบัว
บ้านบัวรู้สึกจะอยู่ที่สกลนคร
แล้ววันนี้ไปเจอกันอีกที่สุพรรณบุรี

เจ้าของเท้าแชร์เป็นเด็กอายุสิบห้าตำรวจไปตาม

ไปทัศนศึกษากับโรงเรียน
เงินค่าเสียหายเกือบร้อยล้าน

คือขาบ้านบัวขาบ้านบัวอันเดียว
เขาคิดว่ามันเกี่ยวมันเกี่ยวเขาคิดว่ามันเกี่ยวข้อ
มีทั้งเป็นแม่ขายลูกขาย
เพราะว่าตอนข้างบนที่เขาแยกมาเป็นเป็นขา
ขาข้างบนก็มีขั้นต่อจาก
แม่มณีมันก็มีอีกแค่สี่สามสี่ขา

ใช่ที่ว่าจาก๑๙๓มาเก็บไว้ห้าสิบตัวเองลงไปจ่าย
ล่าสุดไปเจอที่แถวสุพรรณอีก
บ้านแชร์น้องพิมพา
พริมร้อยน้องพิมพา
พิมพา เพราะตัวใหญ่เป็นแม่ไงรองมาเป็นน้อง
บ้านแชร์น้องพิมพาเนี่ยเสียหายไปเนี่ยทั้งหมดร้อยกว่าล้าน ใช่น้องพิมพา

คือตั้งตัวเป็นเท้าแชร์และหัวหน้าเลยเป็นแม่ข่ายเลย สมมติแม่ สมมติสมมติอะ ข่าย

เดือนนี้เอามาฝากเราเป็นเครือข่ายสองคน
สมมุติเอามาฝากหมื่นนึงเงินเดือนหนูเอามาเลยหมื่นนึง
เราก็ส่งนี้ให้กับแม่มณี
แม่มณีก็ส่งมา ถูกต้องไหมฮะแม่มณีแต่เราส่งไม่หมด
เราส่งให้แม่มานีแค่ห้าพันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวแม่มณีก็เอามาให้ใช่ไหมเก้าพันกว่า
แล้วเดี๋ยวตอนแม่มณีเอามาให้เดือนหน้าค่อยเอาเงินทบต้นทบดอกเนี่ย
เอาพูดง่ายคุณแม่ก็คือกินหัวคิวเขาแล้วแหละ
ที่เมื่อวานนี้แม่มณีพูดคำว่าค่าน้ำลายไง
เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวเพราะแม่ขายไปคิดเอาเองคิดกันเอง

ถูกปรากฏว่าเราหักไว้สมมุติเนี่ยเราสองคนเป็นพิมพา
เราหักไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแองจี้จะได้เงินเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
วันนี้ยอดค่าเสียหาย ทะลุ ไป ซึ่งก็ happy แล้ว

ไม่มีอะไรได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ happy สุดๆวินาทีนี้

ปรากฏว่า ตอนเนี้ย
แน่คือพิมพากับไอ้น้องเนี่ยอะไรน้องบัวน้องบัว

ไม่แล้วคุณแม่ไปนั่งดูเขาทำไมอะ ฮะ ก็มัน อ้าว

คุณแม่ก็ไปแฉเขาเองหมดอยู่แล้วคุณแม่ดูเขาทำไม
ฉันต้องดูเพราะเขาวันนั้นเขาบอกมา
นักข่าวยังเก่งเวลานักข่าวจะเวลาจะสัมภาษณ์แม่มณี
ตะโกนนะตรงนี้เป็นสมมุติเป็นห้องขัง
ตะโกนสัมภาษณ์ ไม่เห็นตัว ไม่เห็นตัวด้วยนะ

เห็นพูดทะลุห้องขังไปเป็นซอยเข้าไป
นี่นี่ เออเดีย
แล้วเรื่องที่กินกับพระเอกอะกินกินกับดาราชายอะ
กินกับดาราชาย ที่บอกคุณมดดำไปพูดอะ
อย่าไปพูดกับคุณบอกอีตบปากนะ
เรื่องที่กินกับดาราชาย เรื่องที่กินดาราชายบนรถน่ะ อ๋อ
กินกันหรือเปล่าแม่เดียกลับมาทันที
ใครจะไปกินบนรถล่ะเขาก็ต้องไปเปิดโรงแรมกินกันดีกว่าไหม
นั่น วันนั้นเดียติดถ่ายรายการแม่มณีหนีเที่ยวอยู่
เขาว่าอย่างนั้นเบื้องต้นช็อกยิ่งกว่าช็อก
คดีนี้ช็อกยิ่งกว่าช็อกปรากฏว่าจุดพีคยิ่งกว่าพีค
คือเมื่อวานเนี้ยในขณะที่เดียหรือแม่มณีเนี่ย
กำลังจะเข้าห้องขังก็ตะโกนแบบว่าเฮ้ย ช่วยซื้อที่ตรวจครรภ์มาหน่อย อืม
สงสัยว่าตัวเอง น่าจะท้อง จะท้อง
วันนี้ฮะช็อกยิ่งกว่าช็อกตำรวจก็นางสาววันธนีทิพประเวศหรือแม่มณี
นะฮะแล้วก็นายเมธีชินพามหรือบอสแฟนเด็กของเขาอายุยี่สิบนะฮะ

แต่ตอนนี้แฟนเด็กให้การปฏิเสธบอกว่าแม่มณีเนี่ย

เป็นคนที่เอาบัตรประชาชนตัวเองไป บอสไม่
เป็นคนทำไปทั้งหมดนะในที่สุดแล้ว
วันนี้ก็เอาตัวเดียไปฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานี
ได้ขอให้คนใกล้ชิดไปซื้อชุดเครื่องตรวจทันฉุกเฉินมาให้
ผลจากการตรวจช็อกคือท้องสองเดือน
ท้องจริง ท้องสองเดือน
แต่ที่เรือนจำเขาจะส่งไปตรวจอย่างละเอียดใช่ไหม

ซึ่งทางผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานีเนี่ย
เขาบอกว่ากล่าวถึงการควบคุมเดียหรือแม่มณีหรือนางสาววันธนีเนี่ย
ทางเรือนจำกลางอุดรธานีได้รับตัววันธนีมาควบคุมไว้ยังแดนหญิง
ในส่วนของแดนแรกรับแล้วตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พร้อมทั้งดำเนินการตามระเบียบรับตัวผู้ต้องขังใหม่
ทุกขั้นตอนครับโดยเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดทำประวัติผู้ต้องขัง
ตรวจสุขภาพตรวจร่างกาย รวมถึงแจกสิ่งของที่จำเป็นในการที่จะใช้ในเรือนจำนะฮะ
แล้วก็แนะนำวิธีการปฏิบัติที่จะอยู่ในเรือนจำให้ได้ด้วย
เห็นไหม ขังที่
หน้านางก็คือเป็นผู้หญิงเด็กเด็กผู้หญิงไม่ได้ไม่ได้แก่อย่างที่คิดอะนึกออกปะล่ะ
พอไม่แต่งหน้าทำไมเด็กกว่าตอนแต่งวะตอนแต่งมันน่าจะดีกว่า
ก็ช่างแต่งหน้าไปเอาแบบว่าช่างแต่งช่างแต่งหน้าคงไปเอาอีผู้จัดการอะ
คนไปเอาช่างแต่งหน้าของของคนแต่งหน้าให้นางดูแก่เอาง่าย

ดูแก่คำว่าแก่กับดูภูมิฐานมันแตกต่างกันนะนะฮะ
เขาบอกว่าทางเรือนจำเนี่ยจะต้องแจ้งดูก่อน
จะต้องคุยกับแพทย์อย่างละเอียดนะฮะ

แล้วก็ถ้าสมมุติเขาท้องจริงมันเขาจะมีกฎอยู่แล้ว

ต้องขังแต่แบบอาจจะต้องโภชนาการก็ต้องต่างเนอ
งั้นเด็กก็จะคงจะแคละนิดนึง
แต่เด็กคลอดออกมาแล้วเนี่ยเด็กสามารถ

จะมีคนมาเลี้ยงให้ไหม

หรือไม่ได้มาอยู่ที่เด็กกำพาอะไรใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม?

แต่ปรากฏยังไม่เจอยังไม่เจอเงินยังไม่เจออะไรเลย

ตอนนี้เ กี่ยวกับ แชร์ เอาไปใช้

เกี่ยวกับมันไม่มีให้อายัดแล้ว

ตอนนี้รวมกันประมาณที่อายัดแม่มณีไปก็ร้อยล้าน

เขาว่าเรียกว่าเล่นไหมเขาเรียกว่าอะไรลงทุน

แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยออกไปเขาจะคืนให้ทั้งหมด

แต่ปรากฏวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่จุด

กัญชัย กัญชัยกำเนิดพลอย

ใช่ไหม โดนจับซะก่อน โดนจับซะก่อน

เขาจะมาออกรายการของพี่หนุ่ม
ก็ว่าอาจจะคงจะเคลียร์แต่โดนจับกว่า
คุณแม่จะไปมอบตัวแล้วจะออกมาได้ไงล่ะ

คุณแม่หรือว่าเขายักย้ายถ่ายเงินไปแล้วคุณแม่

ก็เขาถึงบอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า มีคนอยู่เบื้องหลัง มีแบ็คใหญ่ มีคนแบบว่าอยู่เบื้องหลัง บางคนบอกว่า มีแบ็คใหญ่
หนูไปหนูก็เป็นสายบันเทิงไปถามว่าตกลงคนนั้นจริงหรือเปล่า

เขาบอกว่าแต่วันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ก่อนที่นางจะโดนเป็นคดีเป็นข่าวเนี่ย

เขาบอกนางก็ว่ายี่สิบสามยี่สิบสี่นางยังโอน

เอามาให้ลูกขายเขาเนี่ยนะใช่ไหม แต่คือแบบว่า

คุณแม่มีแค่คุณแม่ตามหลักความเป็นจริง

ตอบอย่างชัดเจนเลยนะฮะ

นางให้คนเอารายการเข้ามาเสนอ

บอกว่าเป็นรายการช่องวัน

เอาคุณแม่ไม่แน่เราอาจจะคุยผู้ใหญ่หลายคน
ไม่มีปรากฏว่านางถือแฟมมาอันหนึ่ง

ช่องวันมีผู้ตัดสินเรื่องละครมีพี่ป้อนกับพี่บอย
นะปรากฏว่านางก็ถือแฟมมา อาจจะทำรายการ
มีไอ้นุ้ยมีจียอนเป็นรายการเอออะไรวะ
ทำทำโปสเตอร์แล้วนะเว้ยทำใช่ไหมทำหน้าปกแล้วนะ
คุณแม่ไปจ้างหลังมหาลัยหลังโรงเรียนก็ได้
ปิ้นมาแป๊บเดียวก็ได้ พี่นั่งทำ เนี่ยพี่นั่งทำตรงนี้ก็ได้ ก็นางกล้า
นั่งตัดต่อใครก็นั่งทำได้หรือก็นั่งทำเอง ทำในโทรศัพท์ก็ได้
ถูกปรากฏว่านางก็บอกว่านางเอามาเสนอนางไปถึงตึกแกมมี่นางถ่ายทุกจุดที่อยู่ตึกแกมมี่
ที่จอดรถนางยังถ่ายเลย แล้ว นางก็ไปแรปเอารถตู้สองคันไปแรป ว่ามา
ซุปตาขาเลาะว่ะ เลาะได้เลาะจริงเลยมึงคนนี้
ซุปตาขาเลาะเอารถเนี่ยไปแรป เลาะแปลว่าเที่ยว
เหรอ ไม่ใช่ขาล็อกคุณแม่ขาล็อก
ไม่มีสิทธิ์ใช้ มันเหมือนกับว่าวันนี้คุณเอาแฟ้มมาอันหนึ่ง อืม
ยังไม่มีการอนุมัติ

เดี๋ยวพอ เตรียมการเป็น อนุมัติปั๊บทางบอร์ดปั๊มตาเลยว่าทำได้ละครเรื่องนี้ออกทำงานเลย

แต่ละรูปขนาดพวกเราทำงานวงการบันเทิงมากันขนาดนี้นะ

บวงสวงบวงสวงจริงเอาดารามาจริงมีการถ่ายทำไปสองตอนจริง
นางก็จะเก็บภาพเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยไปสร้างความน่าเชื่อถือว่า
เอ้าไอ้เงินค่าตอบแทนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอามาจากไหน
ฉันเอาลงทุนทำละครไงฉันเอาไปลงทุนทำเออนี่นี่เนี่ยพี่

คนเชื่อได้ไงการทำหนังจะได้กำไรเมื่อมันฉายเว้ย
เหมือนพ่อมากได้อย่างนี้พันล้าน
แต่นางก็พูดไง ไม่ใช่แต่เป็นว่าเงินเอาไปทำอะไร ยังไม่ได้
หนังนี่เหมือนเล่นหวยเลยแหละการทำหนังเนี่ย

คนทั่วไปเขาคิดว่าสวยงามอันนี้เป็นสิ่งที่

แม่ทำหนังมันยังง่ายกว่าทำละครนะ
ละครมันต้องมีคุยกับทางช่องต้องมีเวลาออนแอร์

แล้วก็มีนักข่าวไปทำข่าวจริงจังเลยนะ ก็มีคุณแม่มีดาราไปไหม
ล่ะเขาก็ต้องไปสิ แล้วตอนนั้นอีแน็กอีแน็กกำลังดังๆอะอีแน็กกำลังแบบ ใหม่ๆ เอางี้ ตอนที่เป็นข่าวเนี่ย

หนีเที่ยวไงเธอ เขาก็อยากจะทำแหละแต่หมายความว่าเขาก็ถ่ายอาจจะถ่ายแค่สองสามตอน
คือเอาง่ายเอาแค่เป็นภาพภาพที่จะไปหลอกว่า
เก่งนะคิดเก่งอะ
นางคิดเก่งกว่าพวกเราเยอะ
พี่คิด ดูว่างานอีเวนต์นางนางใช้ยานใหญ่ขนาดเนี้ย นี่พี่ดูงาน

ล้านแล้วดอกไม้สดหมด

ค่ะพี่ นาง
นางอยากแต่งหน้าเป็นคุณสุมาณีด้วยไงลักษณะนาง

บุคคลต้นแบบสามหมื่นบาทก็รับได้แล้ว

แต่ปรากฏคนที่เป็นเหยื่อคือคนต่างจังหวัด

มันมีที่มาที่ไปว่าเอาเงินไปลงทุนอะไรแล้วได้กลับมาไง

มันคิดอย่างนี้นี่นะมันแบบว่า ไม่มันสวยงามพี่
นางเก่งนะคนพวกนี้เนี่ยนะอย่างอย่างอย่างเวลาเขา
เรื่องเกี่ยวกับอินเตอร์เน็ตหรืออะไรอย่างนี้นะพวก

นึกออกไหมทำไมไม่เอาปัญญาหรือว่าความสามารถอย่างนี้

เปิดทางให้นางไง อันนี้อยู่ดีก็ทำขึ้นมาปุ๊บมีคนส่งเงินมาให้ตลอดวันทุกวัน
ทุกวัน วันละ เยอะ ไม่ ฉลาดขนาดนี้ทำไมเอาไปทำทางที่มันผิดนะ
ก็มันช้าไงคะคุณเพอันนี้ไม่ต้องผ่านอะไร
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มันเร็วอะใช่ไหมแต่ว่ามันก็แต่มันก็จับไง
เอาเข้าหน้า เอางี้ดี กว่า อะเอางี้ดีกว่า มันเร็วแต่มันก็พัง
ทุกคนโดนหมดต่อให้คุณเดี๋ยวจะมีข่าวที่ช็อกกว่านี้อีก
เร็วนี้ เจ้าสัวระดับด็อกเตอร์ที่เราดัง พวกเจ้าสัวไง
ระดับดาราซุปเปอร์สตาร์ ชาทำทำทำแชร์
ลองสืบเรื่องนี้คุณแม่ดาราก็โดนไปหลายคนนะ ดาราโดนคนละสิบยี่สิบล้าน
อ ดาราโดนคนละสิบยี่สิบล้านคุณใจเย็นๆเดี๋ยวมณีไปเดี๋ยว
เดี๋ยวข่าวใหญ่มา ใจเย็น เขามีการ แอบอ้างชื่อคนมีชื่อเสียง
ดาราที่มีถือหุ้นหรือคนรวยเนี่ยว่าคนนี้ก็เล่นนะคนนี้
ใจเย็นเวทอมินิตรอหน่อยรอหน่อย คุณมดดำก็ลงทุนนะ
ไว้ไว้ที่พอร์ตได้สามสี่สิบ รอหน่อยรอหน่อย มีแม่ มดดำมดดำไม่เล่นแล้ว
จะช็อกซีนีม่า ตึกนั้นนะ มีชื่อเพื่อนรักคุณแม่มดดำด้วย

แล้วฉันก็บอกว่าเนี่ยแบบอุ้ยเขาบอกอุ้ยคุณพระดำก็ตบโชว์เลย
ยังพูดอยู่เลยอะตลกมากเลยแก
นั่นแหละ จะไว้ทำไมตบสิ เอาไว้ทำไม

ไม่ฉันถึงได้บอกบอกว่าฉันถึงได้บอกว่า

แม่มณีจะเด็กขอบอกว่าแม่มณีจะขี้เล็บ
อาทิตย์หน้า ถ้าสมมติไม่ต้องเจ้าสัว เจ้าสัว ร้อยล้านนะคุณแม่
ดาราเนี่ยแหละ ทำไมต้องอาทิตย์หน้า
พูดตอนนี้เดี๋ยวเขาจับไง เคลียร์ไปล็อตไป
เพราะหลังจากแม่มณีมาก็มีเนี่ย

เดี๋ยวก่อนพี่เหมียวเห็นปุ๊บพี่เหมียวจะช็อก
คนที่พี่เหมียวร่วมงานด้วยทั้งหลาย

ดาราที่โดนเยอะสุดตอนนี้ที่ฉันรู้มานะ

โดนกันเยอะจริงอันนี้แล้วมีการ

หลอกล่อแล้วดาราเขาก็เหมือนลงทุนกัน

เต็มที่กันไปเลย โลภมากก็ต้องอย่างนี้แหละ

เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ
เป็นผลกระทบของสุขภาพเลยทีเดียว

แน่ใจเหรอ กลัวเตรียมเสื้อกันหนาวไม่ทันเลยคุณแม่

แฟนเพจนะคะอันกรมควบคุมมลพิษเนี่ย

ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล

ตรวจวัดค่าได้ระหว่าง สามสิบสองถึงหกสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

ค่ามาตรฐานเนี่ยไม่เกินห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ดังนี้อันนี้นั่นหกสิบสองเข้าไปแล้วนะ

ซึ่งก็ระดับอยู่ปานกลางใน ยี่สิบเจ็ด สถาน

แต่มีผลกระทบกับสุขภาพของคนเราเนี่ยนะคะสิบสองสถานีด้วยกัน

เขตวังทองหลาง เขตปทุมวันเอาใกล้บ้านฉัน
เขตบางคอแหลมเขตคลองศาลอ้าวไกลบ้านแม่
เขตภาษีเจริญ เขตบางเขน เขตบางพลัด เขตสาทร
เขตบางซื่อ เขตหลักสี่ตรง กรุงเทพมหานครเนี่ย
แล้วก็ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปรา
เข้ารอบทุกครั้งเลยปากน้ำอะ โดยปริมาณของฝุ่นละอองเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับ
ช่วงเช้าของเมื่อวานนะคะ
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีปริมาณฝุ่นละอองเกินมาตรฐาน
ควรเฝ้าระวังสุขภาพแล้วก็ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งซะ
ทั้งนี้เนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศพื้นที่
กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลในวันนี้เนี่ยจะมีเมฆบางส่วน
อากาศจะเย็นในตอนเช้ากับมีกับมีลมตะวันออกเฉียงเหนือ
ความเร็วสูง เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยมีฝนฟ้าคะนองแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่นี่หน่อยๆ
ร้อยละสิบของพื้นที่นิดหน่อยนิดหน่อย
แต่เมื่อวานเนี่ยเยอะมากนะฝนตกเยอะมาก

เขาถ่ายละครวันอาทิตย์เกือบล่ม ดีว่าซาโอ้โหถล่มทลาย ทำไม

ออนไลน์ก็บอกเปิดเผยเรื่องราวเด็กวัยสิบห้าปีถูกว่าจ้าง

ทำกระทงลายการ์ตูนเมื่อถึงเวลานัดส่งสินค้า

ตามเลยทำเป็นร้อยร้อยอันเลยส่งจับกลุ่มแล้วก็เรียกเก็บเงินห้าหมื่นบาทค่าลิขสิท

และกับการไม่ดำเนินคดีใดเหตุเกิดที่โคราชนะคะ

มีแจ้งว่าลูกสาวชื่อน้องหนึ่งเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง นั่นเอง
เรียนอยู่ชั้นปีสามมหาลัยแห่งหนึ่งในโคราช
ถูกตัวแทนลิขสิทธิ์ลายหนึ่งล่อซื้อ

เพื่อเป็นหารายจ่ายหาค่าใช้จ่ายในการเรียน
เพราะว่าแม่ป่วยเป็นมะเร็งและเป็นโรคหัวใจ
ลูกสาวของตนก็ต้องการแบ่งเบาภาระทางบ้าน
เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็ฝึกทำกระทง

พอที่ผ่านมาเมื่อตุลาคม
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งสั่งซื้อกระทงจำนวนสามสิบใบ

และให้ไปส่งแถวบริเวณลานย่าโม
พอไปส่งปุ๊บก็มีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบห้านาย

ห้าคนแล้วก็เอาตัวไปที่สถานีตำรวจ

ไปหาที่โรงพักก็พบว่ามีผู้ชายชื่อนายนัน

บอกว่าไม่อยากถูกดำเนินคดีก็จ่ายมาห้าหมื่น

และเซ็นเอกสารบางอย่างตัวเองก็รีบพาลูกสาว

และเสียใจมากที่เจอเรื่องนี้เพราะที่บ้านก็ประสบปัญหาการเงิน

แล้วเพราะเสียใจที่ลูกค้ารายแรก ก็ถูกล่อซื้อและถูกจับทันทีอืม

ฝากเตือนไปยังเด็กที่ต้องการหารายได้พิเศษที่จะทำกระทงขายเนี่ยนะคะ
ในช่วงนี้ให้ระวังเจอแบบที่ลูกสาวตนเจอ
รวมถึงอยากให้ทางตำรวจช่วยตรวจสอบว่า

เขาก็ตรวจสอบตัวแทนลิขสิทธิ์ออกมาพูดเองเลยนะคะ
เขาไม่ได้มอบหมายให้ใครจับกลุ่มแต่อย่างใด

เขาจะดำเนินงานของเขาเองแต่ตอนนี้คือเขาไม่ได้

ไอ้นี่มันมา ไม่รู้
แล้วที่ฉันก็สงสัยว่าอันนี้ก็เข้ากับหลอกน้องอะ
คือหลอกให้ทำไม่มีไม่ผิดเหรอ?
แปลว่าไงคือเราไปหลอกใครก็ได้พี่ม้า

หนูก็ผิดด้วยดิใช่ไหม ไปจ้างเขาทำ

หนูก็ต้องหนูก็ผิดด้วยเพราะหนูไปจ้างพี่ทำแต่จริงๆ แล้วเนี่ย
แต่จริงเนี่ยมันควรจะต้องศึกษาไง

มันทำไปแบบเหมือนหน้าตุ๊กตุ่นตุ๊กตาของมัน ก็ทำไมไม่ทำกระทงใบตองเหมือนเดิม ไม่เขาออเดอร์ออเดอร์ เขาจ้าง ออเดอร์ไงพี่ รู้ไง

ถ้าสู้กันในแง่กฎหมายก็มีสิทธิ์จะน้อยลงกว่านี้

อนนี้เราไม่ต้องการอะไรที่แบบว่าไปทำให้น้ำเน่า ปลากินได้ใช่ไหม
เด็ก ดีใจเ ด็กจะ ได้ดีใจ ไม่ได้ขี้เดียวนะ เออจะได้ตังค์ไปเรียนไง

ใช่มันโดนไปหมดคือนี่เป็นหนึ่งในที่โดนนะ

บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมีตัวแทนเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วก็
ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์นั่นแหละอย่างที่บอกกันนะ
สุดท้ายตกลงแค่เท่าไหร่รู้ไหมเหลือเท่าไหร่

ก็คือเรื่องของเรื่องมันจะเอาตังค์อะจบ ถูก

นั่นคือเม็ดนี่อาหารปลาหมดเลยพี่ม้าสี

มันเป็นกระทงตรง มันก็แปลกแล้วคนก็รู้สึกว่าเออ ปีนี้เขาไม่อยากให้ลอย

ให้เป็นกระทงน้ำแข็ง ถูกให้ ถูก ให้มันละลายไป
ถ้าแต่ทุกคนปลาตายเหมือนกันนะหนาวนะ

ปีนี้อย่าลอย แล้วก็ยี่เป็งอะโคมอะก็ไปเกี่ยวไฟม่งไฟไหม้
เกี่ยว ไปโดนนกโดนอะไรตาย ไม่แต่อย่าง
นี้แล้วทูบเทิบอะไรก็ต้องปักอยู่ดีใช่ไหมฮะ

ก็ไม่ต้องไปลงไปลอยแล้วก็ไม่ต้องมีเลยดีไหม
พี่ก็ใช้ตัวแทนไหมจะไหว้จะอะไรก็

มีคนที่เขาบอกว่าสิ่งที่จะขอคำมาพระแม่คงคาได้

ไม่แต่บางอย่างไม่เพราะของเราก็ขายการท่องเที่ยวด้วยไงคุณแม่

มันจะต้องเอาไว้ ลอยในบ่อในโรงแรม ใช่
คือแบบอาจจะต้องจำกัดมันแล้วก็เก็บทีเดียว ถูก

ทำตะข่ายดักเลยไม่ให้ลง สาธารณะ คือเอา
ก็คือแบบ โถฉันสงสารนางนางนางนพมาศ
คือให้ทำ เขาเป็นคนคิดอุตส่าห์ทำไมสุโขทัย ใช่ไหม
อุตส่าห์เป็นคนคิดทำเรื่องนี้ขึ้นมา

ตามเป็นคนคิดน่ะ

เปลือย ลอยกระเทยดีกว่าคุณแม่ลอยกระเทย ไม่มันต้อง ลอยก่อน

เขาบอกว่าปีมันจะต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยจริงนั่นแหละเนาะ
อ้าววิ่งเปลือยหลังแพ้พนันบอลเพื่อนจะเป็นยังไงจะกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

เพราะว่ากระทงกับกระเทยมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร

เขาก็บอกว่ามีความ เหมือนกันค่ะ ตรง เหมือนตรงไหนคะ ตรงไหน เหมือนกันตรงไหนอะ
ไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนค่ะตรงที่ว่ากระทงย่อยสลายได้
แต่กระเทยย่อยสลายไม่ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ถือว่าฉลาด เป็นฉัน อ้าวไป ได้ไหมคนนี้เป็นฉันฉันจะ ติ๊กให้เลยเออ
อีกหนึ่งเรื่องครับอันนี้แบบไปกันแบบเร็วเลยด้วยกัน
ฟุตบอลที่เตะกันมาล่าสุดอาร์เซนอล
ทุกวันนี้เขาก็มีการพนันกันนะ

เมื่อคืนวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
หากใครแพ้ต้องมาวิ่งรอบวงเวียนน้ำผู้หาดใหญ่
ทำไมปากแดงงั้นน่ะ เหมือนแผลบอด
ก็เลยต้องมาวิ่งแก้บนตามที่พูดไว้
บางส่วนก็ชื่นชมนะที่ทำตามคำพูดแต่บางส่วนเนี่ยจวกยับเลยฮะ
เพราะทำให้ชื่อเสียงของชาวหาดใหญ่เนี่ยไม่ดี
ปากเขาเป็นอย่างนั้น ล่าสุดเขาให้นี่คือแพ้ไงก็คือเขามีคำท้ากันนะนี่

วิ่งแบบพี่ตูนว่ะนางว่ารอบนี่

ในที่สุดก็เรียกตัวผู้ชายคนนี้ในคลิปมาดำเนินคดี
อายุเพิ่งยี่สิบแปดปีชื่อนายอัฐกรอาชีพให้เช่าพระ
มีอาชีพให้เช่าพระนะฮะแล้วก็ขายหมวดวินเทจอทางออนไลน์
เจ้าตัวยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษสังคมที่ทำไป

สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของเมืองหาดใหญ่
โดยสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่ทำอะไรที่พิเรนแบบนี้อีกแล้ว
ตำรวจนะฮะแจ้งข้อหากระทำอันควรขายหน้าต่อธารกำนันนะฮะ
โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่น
ต้องระวังโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
และนำตัวส่งไปยังพนักงานสอบสวนสพหัดใหญ่
เพื่อเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายด้วยฮะ
แล้วก็ปล่อยตัวไป ไม่ทำแล้วนะน้องนะ
ไม่เป็นไร เออจะไปวิ่งแก้ผ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวนี้คลิปก็ต้องทำอะไรพิรักพิเลนเหมือนกันเนาะ
ที่หนึ่งพบโครงกระดูกมนุษย์และสมบัติล้ำค่าที่ขอนแก่น
แบ่งออกเป็นสองห่อห่อหุ้มด้วยผ้าขาวบาง
หอแรกเนี่ยรวบรวมเฉพาะโครงกระดูกร่างกายมนุษย์ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ด้วย
ใส่รวมกันกับกำไรข้อมือแล้วก็เครื่องประดับต่างสวยงามเลย
ขณะที่อีกห่อหนึ่งใส่เครื่องปั้นดินเผา

มีพระราชประสิทธิคุณรองเจ้าคณะจังหวัด
คอยให้ข้อมูลและพบปากกับญาติโยม
ที่มาชมโครงกระดูกมนุษย์โบราณฟันโอ้โห
อยู่เลยอยู่แข็งแรงมาก
เชื่อว่าเป็นโครงกระดูกที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี

เจ้าของที่นี้ค้นพบคือนายจินดาชอบค้า
ก็บอกว่ามีตัวเองเนี่ยมีเนื้อที่รวมอยู่สองไร่

ตอนนี้ก็เปิดตัวเองเปิดจำหน่ายร้านหมูกระทะ
ก่อนจะค้นพบมีการจ้างช่างใน ชุมชน มาขุด นั่น กำไร
จะขุดบ่อน้ำพอขุดไปเมตรครึ่ง
ก็พบเลยขุดไปนิดเดียวนะเมตรครึ่ง

จึงมาแจ้งให้ตนทราบก่อนที่มีการประสาน
ยังผู้ใหญ่บ้านก็ตอนนี้นำไปเก็บไว้ที่วัดนะฮะ

ทางด้านท่านเจ้าคุณนะฮะท่านก็บอกว่า
เจ้าของที่ดินเนี่ยมานิมนต์พระที่วัด
ทำการประกอบพิธีสวดถอดถอน

และสิ่งของต่างที่ค้นพบให้มาเก็บรักษาไว้ที่วัด
เพื่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะได้มาทำการตรวจสอบ

และสภาพดินที่ขุดค้นพบนะเป็นดินดำอุ้มน้ำ
จึงทำให้สิ่งต่างนั้นอยู่ด้วยความอุดมสมบูรณ์

สมบูรณ์สวยงามมากเดี๋ยวมดดำไปแน่นอนนะฮะ
หาชมยากหากการตรวจสอบพบแล้ว
ถ้ามันแล้วเสร็จเนี่ยก็จะยกให้เป็นสมบัติของชุมชน

ฟันเมื่อก่อนไม่ต้องไม่ได้อุดฟันไม่ได้ทำฟันแข็งแรงมาก

เขาก็ไม่กลัวเนอะ อันนี้ พิสูจน์พิสูจน์ฟันก็ไม่ สีด้วย
กำไรดินกำไรหินหนูพี่เหมือนงานะค่ะคุณแม่

ออกสลาก การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่ก่อนที่จะถึงวันที่ทุกคนสมหวังแล้วก็ผิดหวังเนี่ยนะฮะ
เราก็ได้เห็นวิธีการขอโชคแบบแปลกๆมาตลอดใช่ป่ะ แป้งแป้ง
บ้างอะไรต่ออะไรมันขูนเข้าไปนั่นแหละ

เดี๋ยวมันจะฉกเอางี้ค่ะคุณจะไม่มีโอกาสได้ลุ้นโชค
นะฮะงวดต่อไปแน่นอนเพราะว่าทุกคนนะ
ถ้ามัวแต่จะไปทำอะไรที่มันเกิดอันตรายขึ้น
งั้นทุกคนควรใช้วิจารณญาณในเรื่องนี้นะคะ
และเราก็จะมีวิธีการลุ้นโชคแบบแบบนี้แบบปลอดภัยชัวร์ๆเลย
เขามีทองแสนให้ลุ้นกันยาวทุกงวดทั้งต้นเดือนและกลางเดือน
ยาวไปจนถึงปลายปีโดยเฉพาะในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสองฮะ
แจกทองถึงหนึ่งล้านบาท
ล้านบาทนะฮะกดดอกจันทร์ ห้า ห้า ศูนย์ดอกจันทร์กดห้า
กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรี
รุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวดฮะ
กดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือนถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายน

หลังถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ไม่แน่นะคะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้

กดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันกดห้ากดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แล้วโทรออกนะฮะฟรีลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวด
กดทุกวันตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนเดือนนี้แหละค่ะ
ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้ โดยเฉพาะในวันที่ สามสิบ ธันวาคมเนี่ย
เขาจะแจกทองถึงหนึ่งล้านบาทด้วยนะคะ
ตามกันนะครับหลังจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลทางไทยรัฐทีวี
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีการทำรายการนี้
เพื่อให้เป็นการปลอบใจให้ทุกงวด
อย่าลืมสิ้นปีทองหนึ่งล้านบาทปกติแจกครั้งละหนึ่งแสน
คราวนี้สุดท้ายหนึ่งล้านบาท

อ้าว เบรก ช่วงหน้าเขาบอกวงแตกเหรอวงจะแตกเหรอ

แอดกับคุณเทียรี่เขาบอกว่า

แล้วก็จ่อแจงความจริง
ทำเอาแฟนเพลงวงดนตรีเพื่อชีวิตในตำนานของเมืองไทย

โดยระบุว่าไม่ต้องไปสอนใครแค่สอนตัวก็พอแล้วครับ
อะไรที่มันปลอมก็ปลอมอยู่ดี
อะไรที่มันจริงมันก็จริงอยู่ดี

ตั้งแต่วันนี้ไปผมไม่ทำตามคำสั่งของพี่แอดอีกต่อไปนะครับ
และแล้วเมื่อถึงเวลาจะพูดความจริงนะครับ
งานนี้ก็เลยทำเอาหลายคนเนี่ยตั้งคำถามสงสัยว่า
เกิดอะไรขึ้นกับวงดนตรีเรียกว่าเป็นตำนานของประเทศไทย
เนี่ยนะฮะ ดนตรีเพื่อชีวิตชื่อดังเนี่ย
ล่าสุดทางต้นสังกัดได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่า

ถูกเมื่อคืนก็ยังแสดงคอนเสิร์ตด้วยกัน
แล้วก็คาราบาลเนี่ยอยู่ด้วยกันมาสี่สิบปีถ้ามีปัญหากันคงทะเลาะกันไปนานแล้ว
หลังจากนี้ไม่มีการเรียกเข้าไปคุยหรือสอบถาม

อัมพลไม่ค่อยรู้อัมพลมีงานทุกวันมุมวงไมโครนะ
คือตามตามไอ้แบบตะวันแดงอะไรอย่างงี้ใช่คือคนผับบาร์ตามต่างจังหวัด งานเลี้ยงภายใน
พวกนี้เพราะคนรุ่นนี้คือคนที่ฟังเพลงยังฟังเพลงแบบกลุ่มเดียวกัน
อย่างคาราบาลสี่สิบปีที่ถือว่าอยู่ยุคไหนคะ?
eighty เดี๋ยววันเกิดฉันฉันเอาสวรีมาลอง

อ่านข่าวค่ะพุทธจุ๋ยค่ะอ่านข่าวค่ะ

วันที่แปด แต่งงานหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อเหรอ

อ่าเร็วอ่านข่าว เออ เกิดวันเดียวกับพี่เบิร์ด

แต่ฉันอยากให้พี่เบิร์ตเกิดก่อนฉันมั่งจัง
พี่เบิร์ตเกิดก่อนกี่วัน อ๋อ เขาเกิดก่อนพี่
จะบ้าเหรอเธอ
อะพุทธจุ๋ยนี่ก็ แค่นี้ก็โกรธ
ขึ้นง่ายนะเรา ลงก็ง่าย
ขึ้นลงลงง่าย ผู้จุ๋ยทำไมฮะ เจอภาพนี้ขึ้นหรือลงฮะ
เจอภาพนี้ขึ้นหรือลง ขึ้นไหมพี่ขึ้นไหมพี่ ไม่ละเรามีเมีย
เอาแล้วอะ มันเอามันเอาสำหรับฉันไปแล้ว คือกงยูเท่านั้นที่ยังแบบว่าอยู่ในใจฉัน อยู่ดีๆก็เลิกรัก ไม่รักแล้ว
ถ้ารักจริงต้องรักแม้คนที่เขารักใครเราก็ต้องรักด้วย เหมือนอีป้องอะนะอีป้องมัน
เบื่อละ เอาม้าสวยมากอ่านข่าวไปม้าสวยมากอีกแล้วอ่านข่าวไป เป็นฝ่ายเลือกว่ะ เรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงเร่งปั๊มลูกกันเลยทีนี้

หูใส่อะไรอะอ๋อที่อ๋อ

เรียกว่าไปปรึกษาหมอแล้วด้วยทั้งคู่นะ
ก็จะปล่อยไปตามเป็นตามธรรมชาติก่อน

ล่าสุดเนี่ยนะทั้งสองคนเนี่ยเขาก็ไปเปลี่ยนบรรยากาศ

ควงไปสวีทกันที่ประเทศญี่ปุ่น

เพื่อนเนอะ เอาไปทำไมอะเพื่อน ไม่

มันก็คือ เออจะหอบเพื่อนไปทำไมแล้ว

คนมันก็ไม่สนุกนะ สนุกสิ

ไม่ก็ต้องไปไม่รู้ไปไปกันที่ ไม่ติดยังไงล่ะ คนเดินตามนางเป็นขบวน ชอบมีแบบว่าลูกล้อไอ้
ล้อนะ แล้วบางทีนะคุณแม่อยากจะกินใครคนนึงนะ

แล้วลูกสาวก็เป็นคนจัดหาให้ ไม่นาง

การไปเยอะกับเพื่อนก็คือเรื่องของการไปเที่ยวกับเพื่อน

พื่อจะทำลูกเธอ เข้าใจคำนี้ไหม อ๋อ

ยิ่งไปกับเพื่อนเพื่อนเนี้ยตอนกลางคืนมันต้องเป็นเวลาสังสรรค์เนาะ

ขนาดไปกันสองคนนะขับรถกันตะเวงตะเวงตะเวงบางทีกลับมา

เข้าใจคำมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเพราะว่าทำเมืองไทยมันไม่ติดสักทีไงก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศ

ปกติ มันจะหนาวแล้วแต่ปีนี้หนาวช้าเหมือนกันเนาะนิด

ญี่ปุ่นเนี่ยหนาวช้าแต่เกาหลีหนาวแล้ว

ไม่ไงที่ฉันพูดอย่างนี้เพราะว่ามันอยู่ในโซนเดียวกันเลยไง

แม่เขามีอดีตกับที่ไม่ใช่มีความหลังความทรงจำที่เกาหลีเยอะ
ครั้งแรกที่เขาจับมือกับแฟนแล้วก็เดินฝ่าหิมะก็ที่เกาหลีไง

ทำไมล่ะ

ไง ต้นสนไง เกาะนามิ เกาะนามิ จำได้หมดทุกเรื่องราวเลยนะ เดี๋ยวจะไปอีกแล้วดู
ช่วงหน้าจะให้ดูกุ๊บกิ๊บเข้าไปงานกีฬาสีของเป่า

แต่เป่านะพอเวลาเอาเข้าจริงมาออกโทรทัศน์แล้วงูงี้อะ
จริง มันไม่ยอมทำอะไรทั้งสิ้นงุ้งงี้ไปหมดเลย

หลังจากที่ประกาศว่าท้องลูกคนที่สองได้สามเดือนแล้วนะครับ
ตอนนี้ไปทำไปไปงานวันเกิดของ
ไม่ใช่ไปงานของลูกสาวค่ะ

ชนะเลิศมากคือบอกว่ากลัวลูกไม่เห็นมาเชียร์ลูกหมา
ลูกหมาคือเป่าเขาเรียกลูกเขาอย่างเอ็นดูนะฮะ

นี่แล้วก็พรชิตาเข้ามาแม่ชนะ

เขาบอกว่าแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเลย
แล้วก็บอกว่าแม่น่ะชนะชนะเลิศ
เรียกว่าจัดเต็มเพื่อเป่าเป่าจริง
เป่าแข่งอะไรลูกเอ้ยอยากเห็น

เกี่ยวกับดาวพิมพ์ทองกับพอสลาน
เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่แซ่บ
เขาบอกว่าบอสเปิดตัวแฟนใหม่แล้วจริงไหม

มีภาพหลุดคุยกับคุยกับผู้หญิงอีกคนนึง
ส่วนน้องดาวเขาบอกว่าก็ไปถามเขาเองไม่เกี่ยวกัน
หลังจากเลิกการเลิกลากันไปกับดาวพิมพ์ทองเนี่ยนะ

เมื่อดาวเนี่ยออกมาทวิตข้อความทวิตเตอร์ก่อนหน้านี้ว่าน้ำลดตอผุด มาก นั่น ไง
แล้วก็มากหลายครั้งเนี่ยนะฮะ
จึงจริงที่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแล้วก็วงเล็บอีโมจิรูปจราเข้เนี่ยนะฮะ

เปลี่ยนก็จริงอะเนาะให้กลายเป็นคนได้
และสุดท้ายมันก็ย้อนมากัดเรา
จนทำให้เราเนี่ยหลายคนจะไปโยงว่าสื่อถึงใคร
ล่าสุดเนี่ยดาวก็ได้มาเคลียร์ประเด็นดังกล่าวเรื่อง ข้อความใน Twitter ว่าเป็นใคร
เนี่ย นะฮะก็ชี้แจงลงไอจีว่ากรุณาอย่าดึงประเด็น

ประเด็นข้อความจากทวิตหรือใดเนี่ยไปใช้ในการกล่าวหา
ว่าดาวพูดถึงคนอื่นนะคะ
เพราะส่วนใหญ่ก็จะโพสต์แค่ข้อความเตือนใจตัวเอง

แล้วก็คนที่ติดตามก็จะถูกใจถ้าดึงอะไรไปเป็นประเด็นซะหมด
ก็คงไม่ต้องใช้โซเชียลมีเดียกันแล้ว
ถ้าดาวอยากจะสาดโครนใส่ใครไปทำส่วนตัวมันง่ายกว่าค่ะ

มันไม่ ได้ง่ายหรอกมันไม่ สะใจ เพราะว่ามันแบบว่า หนูหนู ลูก

โซเชียลแปลว่าสังคมลูกค่ะ ออกมาอย่างนี้คือสาธารณะ
เพราะว่ามันจะให้รู้คนอื่นเขารู้ไปด้วย
ทำก็บอกสิว่าทำไม่ทำก็ต้องไม่ทำเลย

ก็แชร์อะไรหน่อยนางก็พูดอย่างนี้ เตือนใจเขาเตือนใจคุณแม่ก็มอง
คุณแม่ก็มองโลกมืดเกินไป แองจี้หรอไม่ได้คิด ลาเวนเดอร์

หนังหน้าหล่อนกับสิ่งที่หล่อนคิดอะ
คนเขาดูรู้แอง ดูใสๆคุณแม่หนูปลอมตาหนูปลอมไม่ได้หรอก
แต่คุณแม่เก่งกว่าหนูเยอะ นี่ใส่หมวกของชนชนเผ่าอะไรคะ
น้องบนดอยช่วงนี้อากาศหนาวแล้วก็ต้องอบพยพลงมาข้างล่างนี้นิดนึงคุณแม่
ทุกอย่างมีความหมาย ไปเถอะ
หมดเวลาแล้วครับกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติวันนี้สวัสดีฮะ